ร่วมกันนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่า
เฉลิมฉลองปีใหม่ประเทศไทย

จากนิวซีแลนด์ถึงนิวยอร์ก

เพื่อเปิดศักราชประชาคมอาเซียน
ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
ธันวาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา